เป็นข่าวใหญ่หลังจากที่ก่อนหน้านี้
ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าไปจับกลุ่ม
ผู้ที่ขนกัญชา ห้าร้อย กิโลกรัมจากพื้นที่อุดรไปที่สงขลาได้
เป็นผู้ที่จ่ายเงินเรื่องของขบวนการขนยาเสพติดไปที่สงขลา
ก็เลยรู้ว่าเป็นนางสาวทิพย์อาภารักษาแสง
มีการขยายผลไปตรวจค้นบ้านของนางสาวทิพย์อภา
อุดรแล้วก็ที่ปฐุมธานี

เป็นภรรยาของพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษนิสพันธ์
สารวัตรสอบสวนตำรวจทางหลวง
ก็เลยถูกมองว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่สามี
ซึ่งเป็นตำรวจทางหลวงอำนวยความสะดวก
ทำให้การขนส่งยาเสพติดเป็นไปอย่างสะดวกโยธินหรือเปล่า

ก็เลยเป็นที่มาที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เขาก็เดินต่อสำหรับคดีนี้
เมื่อวานมีชัยยะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับสอง
ก็ไปตรวจค้นนอกจากเครือข่ายเอกอ้วนแล้ว
ก็นี่แหละฮะเครือข่ายของทางด้านของนางสาวทิพย์อาภาด้วย
ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดเชื่อมั่นในหลักฐาน
ว่าพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษนิสพันธ์สารวัตรสอบสวนตำรวจทางหลวง

ดังนั้นจึงได้มีการออกหมายจับในสี่ข้อหาอย่างเช่น
ข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทห้ากัญชาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ข้อหาสมคบคิดในการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และข้อหารับเงินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้กระทำผิด
เพื่อประโยชน์หรือให้ความสะดวกแก่การกระทำผิดไงคุณ
เมื่อเช้านี้นะครับพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แถลงถึงผลการจับกลุ่ม
และผลปฏิบัติงานของชัยยะสยบภัยบรี หกสิบเอ็ดทับสอง
ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายเอกอ้วนหรือว่าเครือข่ายของนางสาวทิพย์อาภา
พบตรแถลงเอง แล้วก็บอกว่าได้มีคำสั่ง
ให้พันธ์ตำรวจโทษธนกฤษนิสพันธ์
สารวัตรสอบสวนตำรวจทางหลวงออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
และสั่งให้ทุกกองบัญชาการตำรวจตรวจสอบพฤติกรรมของตำรวจทุกนาย
ว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่
หากพบให้ดำเนินการให้ถึงที่สุด
ส่วนให้พันธบรวจโทษธนกิจออกไปก่อน
เพื่อที่จะเปิดทางให้มีการสืบสวนขยายผลถึงเครือข่ายค้ายากลุ่มนี้

ไปสอบถามพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พลตำรวจโทสมหมายมั่นใจ
บอกว่าจากการสอบสวนพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษ

แต่เชื่อว่าน่าจะมีเครือข่ายที่ร่วมขบวนการอีก
เพราะขบวนการนี้ทำคนเดียวคงไม่ได้
อีกทั้งยังพบพิรุษเกี่ยวกับตัวของนางสาวทิพย์อาภาภรรยา

และทำศัลยกรรมใบหน้ามาใหม่หลายครั้ง

เป็นนายตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานเพียงอย่างเดียว

และยังสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติได้
แล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์อีกห้าสิบล้าน
ที่เขาไป ตรวจก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับอืม

คือต้องใช้เงินปีละเป็นหลักล้านบาทนะ

ดังนั้นมั่นใจในหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ต้องติดตามความคืบหน้านี้ต่อไป